เอาละค่ะมาต่อกันที่เรื่องของเด็กที่ สมองใส อัจฉริยะอ่าฮะ

ใช่ค่ะเป็นการพูดถึงชื่อสัตว์
เขาบอกว่าตอบได้ทั้งภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษ
ชื่อสัตว์นี้นับร้อยชนิดเลยนะคะ
นอกจากนี้ยังสามารถเรียกชื่อของคนในครอบครัวได้ตั้งแต่อายุสามขวบเลยค่ะ

เรียกชื่อนอกจากอันนี้เป็นการเรียกชื่อสัตว
แต่ว่านอกจากนี้ที่บอกว่าเรียกชื่อคนในครอบครัวได้สามเดือน

เมื่อกี้ภาษาจีนนะที่น้องเขาพูด
ใช่ค่ะเป็นเด็กชายเดลต้านะคะ
ศรีอุลารวัฒน์
ชื่อเท่นะน้องเดลต้า

ถามตอบเป็นภาษาจีนแล้วก็ภาษาอังกฤษ
ตามที่ผู้เป็นแม่ได้ถามได้อย่างคล่องแคล่วนะคะ
นางสาวทัศนวรรณศรีอุลารวัฒน์ค่ะ
ผู้เป็นแม่ของน้องเดลต้าเป็นชาวอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรี
ทดสอบให้น้องเดลต้าอ่านชื่อเป็นภาษาจีน
ชื่อสัตว์นะคะกว่า ห้าสิบ รายชื่อ

หลังจากนั้นค่ะก็ได้ถามชื่อสัตว์เป็นภาษาอังกฤษร่วม หนึ่งร้อย ชื่อ
เดลต้าตอบได้หมดเหมือนกันเลย
ผู้เป็นแม่เล่าว่าลูกชายมีนิสัยชอบดู หนังสือ หมาร้องไงลูก
ทั้งภาษาไทย จีน และก็อังกฤษนะคะที่ซื้อเก็บไว้
และตอนอายุสามเดือนสามารถเรียกชื่อคนในครอบครัวได้
ตั้งแต่คลอดลูกชายคนนี้ไม่ดื้อไม่สน

ทำให้คนในครอบครัวประหลาดใจเป็นอย่างมาก
ครับแต่ว่าชื่นชมคุณแม่เนอะ

ใช่ค่ะก็ถือว่าน่าจะเป็นส่วนหนึ่งนะคะ

แล้วก็อยากให้ลูกหัดสังเกต

ก็ขึ้นอยู่กับการเลี้ยงดูด้วย

เหมือนเราตอนเด็กคุณพ่อคุณแม่บอกว่า
ท่องศัพท์นะวันละห้าคำวันละสิบคำ

ก็บางวันก็คำเดียวสองคำ

โตขึ้นมาเราจะรู้ศัพท์เยอะมากนะครับ
ก็ท่องไว้ตั้งแต่เด็กจะได้จำขึ้นใจตั้งแต่เด็กนะครับ